ระเจดีบรรจุอัฐิท้าวสุระนารีบอกเลยว่าคนไปเยอะ
ว่ากันว่าไปแล้วเนี่ยเผื่อได้โชคได้ลาบกลับมา
ไปกันเลยครับคุณผู้ชมครับดูบรรยากาศโดยรวมไปก่อนนี่
วัดสาราลอยนะฮะที่ตั้งอยู่ที่ตำบลในเมืองอำเภอเมืองจังหวัดนครราชศรีมา
ผมเชื่อว่าชาวโคราชรู้จักเป็นอย่างดีและมักกันไปเป็นประจำอยู่แล้วนะครับ
เชิญชวนฮะไปกราบไห้สักการะเจดีบรรจุอธิเท้าสุระนารีหรือเจดีย่าโม
คุณผู้ชมฮะบรรยากาศเนี่ยคนผู้ชมเนี่ย
ถ้าลองไปดูแล้วคุณจะรู้เลยว่าที่นี่โอ้โหน่าไปกราบไหว้
แล้วคนเนี่ยเขาก็ไปกันเยอะนะครับเขาบอกว่าทุกคนที่มาแห่งนี้นะครับ
โอ้โหจุดประสงค์เดียวกันคือมากราบไห้เจดีบรรจุอธิเท้าสุรนารี
เพื่อเสริมสิริมงคลเขาบอกว่ารีบมาก่อนไม่ต้องรอปีใหม่
เหรอช่วงปีใหม่เดี๋ยวคนเยอะ นั่นสิ
รีบมากราบไหว้ที่นี่ก่อนเลยจริง
เนี่ยมันจะไม่อีกกี่เดือนแล้วไง
หน้าก็ธันวาแล้วนะเดี๋ยว จะไม่ทัน จ้า
ชาวบ้านหลายคนมากราบไหว้ขอโชคขอลาบเพราะว่าในช่วงธันวา
สิบป่ะถ้าจำไม่ผิดอะอ่าเป็นช่วงก่อนที่จะปิดปีใหม่ไง ค่ะ
เพราะฉะนั้นนะครับหลายคนก็มาเพื่อทำการกราบไหว้กัน
และผมบอกเลยนะว่ามีคนเขาล่ำลือ
มากราบไหว้ที่นี่แล้วเนี่ยเคยนะมีคนได้รางวัลใหญ่กลับไปด้วยนะ
ต้องสักครั้งต้องสักครั้งกับการที่ใครได้ไปเที่ยวที่โคราช
ผมบอกเลยตอนนี้อากาศดีทางภาคอีสานเนี่ย
ไม่ว่าจะเป็นจังหวัดไหนก็ตามนะค่ะโอ้โหถ้ามีโอกาสลองไปเที่ยว
ไปสักการะกันนะครับ เพราะว่าส่วนใหญ่ถ้าไปโคราช
ก็จะไปแค่ไหว้ที่อนุสวรีแต่ว่านี่เป็นพระบรมอัฐิเลย
ก็ต้องถือว่าแบบน่าจะมีโอกาสลองไปดูค่ะ